คุณผู้ชมครับสถานการณ์ที่บริเวณฉนวนกาซา
ความปลอดภัยของชีวิตแรงงานไทยนะครับ

นายกรัฐมนตรีเองก็เรียกร้อง
ให้แรงงานไทยนั้นกลับบ้านโดยเร็วที่สุดนะครับ

สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่กาซ่าเนี่ยนะครับ
มันส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของคน
ในหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับ

ในเมืองหนึ่งของประเทศรัสเซียนะพี่เต็ นคุณผู้ชม ค่ะ
แต่ว่าเมืองนี้ต้องบอกก่อนว่าประชากรส่วนใหญ่นั้นเป็นชาวมุสลิม
พอเครื่องบินจากกรุงเทลอาวีฟครับมีการ land ที่สนามบินแห่งนี้
ในเมืองเมืองนี้ที่ประเทศรัสเซียนะฮะชื่อว่าเมืองมาฮัชกาล่านะครับ
ปรากฏว่า มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นครับเพราะว่าคนที่มาประท้วงเนี่ย
ฝูงชนเป็นร้อยบุกเข้าไปภายในสนามบินไปถึงรันเวย์นะครับ
แล้วสิ่งที่ทำก็คือว่าไปปิดล้อมเครื่องบินที่ว่านี้ครับ
เพื่อจะตามหาตัวอิสราเอล คนอิสราเอลที่เดินทางมาจากเทลอาวีฟครับ
ตามหายิวว่าง่ายๆเลยนะครับมันมีอยู่จังหวะหนึ่งคือเขาไป
เจอผู้โดยสารเขาถามนะคุณมาจากไหนเอาพาสปอร์ตมาให้ดู
ผู้โดยสารก็บอกว่ามาจากอุสเบกิสถานนะครับไม่ได้เป็นคนยิว
แต่ว่าทางคนที่มาปิดล้อมก็ไม่เชื่อเนี่ยนะครับ
หลังเกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่การบินของรัสเซีย

ออกคำสั่งปิดสนามบินครับ
และส่งเจ้าหน้าที่ความมั่นคงนั้นไปควบคุมสถานการณ์
ขณะที่ตำรวจก็เริ่มการสืบสวน
คดีนี้ครับในการหาต้นต่อ

แล้วก็ชาวยิวทุกคนนะครับ

ในสหรัฐดาเกสถานของรัสเซียนั้น
ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม

ของรัฐบาลอิสราเอลในพื้นที่ฉนวนกาซ่านะครับ
ตอนนี้อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมนะฮะว่า
กระแสการต่อต้านสงครามตอนนี้มันลามไปหลายประเทศทั่วโลกนะฮะ
โดยเฉพาะการชุมนุมนะครับในเมืองใหญ่ๆ
ในโลกตะวันตกนะที่นำโดยทางคนมุสลิมนะที่ออกมาเรียกร้องให้อิสราเอลนั้นยุติ
ในการโจมตีฉนวนกาซานะครับ
ซึ่งตอนนี้ตัวเลขผู้เสียชีวิตนั้นก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ต้องจับตาดูค่ะคุณผู้ชม
ก็คือตัวเลขของเด็กที่เสียชีวิตนะคะคุณกาย
เพราะว่ามีตัวเลขออกมาเนี่ยนะคะ
ตัวเลขนี้ค่ะน่าสนใจคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าองค์กรเกี่ยวกับเด็กออกมาบอกเลยนะคะว่านี่เป็นตัวเลข
ที่เป็นตัวเลขที่มากกว่ายอดรวมของเด็ก
ที่ตายในเหตุความขัดแย้งรอบโลกนะคะนับตั้งแต่ปี สองพัน
คือเยอะกว่าจำนวนนั้นอีกนะคะ
ซึ่งอันนี้ถ้าเราดูจากภาพเนี่ย
เป็นภาพที่อิสราเอลได้เปิดออกมานะคะ
เป็นคลิปภาพขบวนรถถังรถตักดิน
ที่เข้าไปในพื้นที่ฉนวนกาซ่า
คือต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะคะ
รุนแรงขึ้นด้วยอันนี้เป็นการยกระดับโจมตีขึ้นอีกระดับหนึ่งนะคะ
คืบเข้าไปในพื้นที่ตอนเหนือของกาซ่า

ว่าอาจจะถูกดึงเข้ามามีส่วนร่วมในความรุนแรงครั้งนี้เพิ่มขึ้น
โดยกลุ่มฮิสบอเลาะโจมตีตอบโต้ข้ามชายแดนกับอิสราเอล
มาตลอด สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา
ก็ส่งผลให้ประธานาธิบดีเอบราฮิมไรซีแห่งอิราณ
ออกมาเตือนว่าอิสราเอลกำลังล้ำเส้นแดงแล้ว
และอาจจะเป็นการบีบให้ทุกฝ่ายต้องเคลื่อนไหวนะคะ
ขณะเดียวกันมีรายงานบอกว่ากองทัพอิสราเอล
แจ้งเตือนไปยังโรงพยาบาลอัลคุต
ให้เร่งอพยพคนออกจากพื้นที่ทันที
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบอกว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย
เพราะว่าผู้ป่วยฉุกเฉินมีจำนวนมาก
แล้วก็มีผู้ลีภัยสงครามอีกจำนวนไม่น้อยนะคะ
ที่เขามาหลบภัยสงครามอยู่ที่นี่เหมือนกันนะคะ
มีรายงานว่าสิ่งปลูกสร้างที่ถูกทำลายจากการโจมตีของอิสราเอล
มีทั้งมัศยิต สี่สิบเจ็ด แห่ง โบสถ์ เจ็ด แห่ง
โรงเรียนอีก สองร้อยสาม แห่ง

รวมทั้งบ้านเรือนอีก สองแสนสองหมื่น หลัง
ถูกทำลายในสามเดือนที่ผ่านมาค่ะ
จนถึงขณะนี้เนี่ยชาวปาเลสไตน์ต้องสังเวยชีวิตจากการสู้รบในกาซ่า
รวมแล้วกว่า แปดพัน ศพนะคะ
และอย่างที่บอกค่ะก็คือในจำนวนนี้เป็นเด็กมากกว่า สามพัน
ผู้หญิงอีกกว่า สองพัน คน
มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย สองหมื่น คน
มีเด็กตายในการสู้รบที่กาซ่ารวมกว่า สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ศพแล้ว
ซึ่งนับว่าสูงกว่ายอดรวมของเด็กที่เสียชีวิต
จากความขัดแย้งทั่วโลกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า

ล่าสุดองค์กรด้านมนุษยธรรมองค์การสหประชาชาติ
ส่งรถบรรทุกอาหารน้ำดื่มยารักษาโรค
และอุปกรณ์ที่จำเป็นรวมทั้งหมด สามสิบสาม คัน
ผ่านด่านเมืองราฟาของอินเดียไปยังฉนวนกาซ่าแล้ว
เมื่อวันอาทิตย์นะคะ
ซึ่งถ้าถ้าไม่ใช่ช่วงสงครามเนี่ย
รถบรรทุกเนี่ยข้ามพรมแดนวันหนึ่งเนี่ยห้าร้อยนะ

แต่ว่าตอนนี้นับตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
ก็เพิ่งเข้าไปได้แค่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คันเท่านั้นเองค่ะ
ครับคุณผู้ชมไฮไลท์สำคัญของสถานการณ์ที่นั่นก็คือ

ที่ทางอิสราเอลนั้นบอกว่าฮามาสใช้โรงพยาบาลนะฮะ
ในการเป็นฐานทัพนะครับของกลุ่มฮามาส
แต่ว่าฮามาสเองก็ออกมาตอบโต้ในประเด็นนี้นะครับค่ะ

ทีนี้เรื่องของตัวประกันชาวไทยครับ
ที่มีการเจรจาปล่อยตัวมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้มาก
แต่ว่าถ้าดูจากคนที่ไปเจรจานั้นเปิดเผยข้อมูลออกมา
ก็บอกว่ามีแนวโน้มที่ดีนะครับ
คุณผู้ชมครับคุณไซยิดสุไลมานฮุไซนีนะครับ
เป็นผู้นำศาสนาอิสลามนิกายชีอะประเทศไทยครับ
โพสต์ข้อความเกี่ยวกับการเจรจาช่วยเหลือตัวประกันไทย
ที่อยู่ในบริเวณฉนวนกาซ่านะครับ
โดยคณะเจรจานั้นนำโดยนายอารีเพนอุตรสินครับ

โดยบอกว่าวันนี้คณะเจรจาได้รับเกียรติจากที่ปรึกษาประธานาธิบดีอิหร่านนะครับ
เป็นเจ้าภาพในการเจรจาระหว่างตัวแทนไทยกับฮามาส
โดยมีการใช้ห้องทำงานของท่าน
ซึ่งอยู่บริเวณธรรมเนียบในการพูดคุยครับ
มีบุคคลสำคัญหลายท่านเข้าร่วมประชุมนะครับ
อย่างเช่นทางอายาตุเลาะอักตารีซึ่งเป็นที่ปรึกษาประธานาธิบดี
และประธานสมัชชาองค์การปาเลสไตน์แห่งสำนักประธานาธิบดีอิหร่าน
นะครับนอกจากนี้มีเลขาธิการใหญ่ องค์การช่วยเหลือประชาชาติปาเลสไตน์
มีประธานสมาพันธ์พิทักษ์เยาวชนปาเลสไตน์และต่อต้านอิสราเอลแห่งชาติ
ซึ่งการเจรจาคืบหน้าเป็นอย่างมากถึงขั้นตอนของรายละเอียด
และเงื่อนไขการปล่อยตัวครับซึ่งก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่าน มานะฮะ ค่ะ
ว่ารายละเอียดใดนั้นยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในขณะนี้
แต่ว่าการเจรจานั้นมีการคืบหน้าไปมาก
นี่เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับเกือบยี่สิบชีวิตนะ
ใช่ ยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ ตัวประกันที่มีเพิ่มขึ้น มา นะครับอาตกลง

ก็รอฟังข่าวดี
แต่ว่าไม่ใช่ห้าสิบสี่ตามที่สื่อต่างประเทศรายงานนะ